รู้ไหมว่ามันมีไข่ที่ขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาท

ไข่จริงไข่อะไรอยากรู้ใช่ไหมติดตามในช่วงเกษตรทำ เงิน ทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย

ผูกโบทัดดอกจะปา
ว่าแต่ทำไมตั๊กแตนที่นี่ไม่ผูกโบกันล่ะครับเนี่ย

ชาวบ้านในอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ว่าแต่ทำไมถึงเลิกเลี้ยงควายแล้วมาเลี้ยงตั๊กแตนล่ะครับ
เลี้ยงควายคือมันหนักไป ก็เลยว่าหาอะไรที่มันเบากว่านี้
ก็เลยว่าหาอะไรที่มันเบากว่านี้
คุณพนิดาเขาศึกษาการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า

โดยเริ่มจากการเลี้ยงเพื่อเอาไว้กินเองนะ
ซึ่งในตอนแรกเขาได้ทดลองซื้อตะกะแตนปลาทังก้า

โดยสามารถเพาะได้ประมาณห้าร้อยตัว
จากนั้นก็ให้ตะกะแตนปาทังก้า

แล้วออกลูกหลานมาเรื่อยครับ

ลองเล่าวิธีการเลี้ยงตะกะแตนปาทังก้า
ให้เกษตรทำเงินของเราฟังหน่อยครับ

มันไม่ได้ทานน้ำแค่ฉีดพรมพรมพรมพรม
เพราะว่ามันมีน้ำจากย่าอยู่แล้ว

ให้ไว้ตอนเช้าให้อีกตอนเย็นก็ได้หรือบ่ายๆ

หากตั๊กกะแตนปาทังก้ามีอายุครบประมาณ สี่สิบห้า วัน

และออกไข่มาให้ได้เก็บล่ะครับ
โดยจะใช้วิธีการนำกระบะทรายมาวางไว้
เพื่อให้ตะกะแตนมาวางไข่แล้วก็ทยอยเก็บ
พอตะกะแตนอายุได้หกสิบวัน
ก็จะเริ่มทยอยจับตัวส่งขายแล้วล่ะครับ
แล้วก็นำชุดใหม่มาเลี้ยงแทน
ซึ่งแต่ละโรงเรือนสามารถเลี้ยงตะกะแตนได้
เป็นหมื่นตัวเลยทีเดียว
สำหรับราคาซื้อขายตะกะแตนปาทังก้า
ราคาขายแบบเป็นตัวนะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าร้อยบาท
แต่ถ้าขายเป็นไข่ราคาจะสูงถึงกิโลกรัมละ
กิโลละหมื่น กิโลละหมื่น ขีดละพัน

ถือว่าเป็นราคาที่พึงพอใจอย่างยิ่ง
เป็นอาชีพใหม่ที่ดีกำไรก็ดี
แถมตลาดต้องการสูงเพราะตั๊กกะแตนถือว่าเป็นอาหารโปรตีนชั้นดีที่คนนิยม
อีกทั้งก็ง่ายลงทุนต่ำอีกด้วย
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
ยุบยับยุบยับนั่นน่ะเงินทั้งนั้นน่ะ
ทั้งนั้นเลยนะคะเอาศึกษากันดูแล้วกันสำหรับใครสนใจเนาะ